ทุกผู้ชมครับเจาะสนามเลือกตั้งสอสอในครั้งนี้
นะฮะสนามเลือกตั้งหกหกเนี่ยไทยรัฐทีวีของเราได้
วิเคราะห์ ประเมินแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลต่างเพื่อดู
สถานการณ์ของแต่ละเขตพื้นที่แล้วก็สส
บัญชีรายชื่อด้วยไทยรัฐทีวีของเราเราก็เลยประเมินมานะฮะในครั้งที่หนึ่งในครั้งนี้นะฮะ
ว่าสสเขตและบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคนั้น น่าจะได้คะแนนเสียงมากน้อยเท่าไหร่อย่างไร
ท่านลองติดตามดูจากรายงานครับ
ไทยรัฐทีวีฟันธงครั้งที่หนึ่งประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพัน
วิเคราะห์สนามเลือกตั้งสอสอทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ
โดยอาศัยฐานข้อมูลทุกรูปแบบทั้งจากพื้นที่ผู้สื่อข่าวภาคสนามของไทยรัฐทีวีที่มีอยู่ทุกจังหวัด
ผนวกกับข้อมูลสถิติจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
สนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบสาม เขต เป็นการแข่งขันระหว่างสองพรรคการเมือง
คือพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล โดยคะแนนความนิยมของเพื่อไทยยังเหนือทุกพรรค
ขณะที่ก้าวไกลในสนามกรทมความนิยมเริ่มตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ
ส่วนพักการเมืองอื่นอาจต้องเร่งทำการบ้านอย่างหนัก
ใช้ความขยันลงพื้นที่เพื่อหวังเอาชนะกระแสให้ได้
สนามเลือกตั้ง ยี่สิบหก จังหวัดภาคกลาง หนึ่งร้อยหก เขต
แม้ไม่ใช่พื้นที่ฐานเสียงของเพื่อไทย โดยรวมก็ยังครองที่นั่งได้มากกว่าพรรคอื่นๆ
เช่นจังหวัดชลบุรีของกลุ่มคุณปลื้ม หรือนนทบุรี ฉะเชิงเทรา ปทุมธานี ลพบุรี
ขณะที่พรรคภูมิใจไทยได้ที่จังหวัดอุทัยธานี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี กาญจนบุรี
พรรคพลังประชารัฐได้บางส่วนที่สมุทรปราการ สระแก้ว
ส่วนพักชาติไทยพัฒนาได้สุพรรณบุรีและนครปฐมบางส่วน
ภาคเหนือ สิบหก จังหวัด หกสิบแปด เขต เป็นพื้นที่ยึดครองของเพื่อไทยแทบทุกจังหวัด
ทั้งเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน ลำปาง ลำพูน สุโขทัย อุตรดิตถ์
ส่วนพรรคพลังประชารัฐได้ที่กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ พะเยา ตาก
ภูมิใจไทยได้บางส่วนในจังหวัดนครสวรรค์ พิจิตร และพิษณุโลก
ขณะที่ภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่นั่ง
พักเพื่อไทยกวาดไปหนึ่งร้อยหกที่นั่ง
ยกเว้นจังหวัดบุรีรำที่เป็นของภูมิใจไทย
ส่วนจังหวัดนครราชศรีมา สิบหก ที่นั่งก็แบ่งกันไป
และอุบลราชธานีถูกเจาะชัยไปได้บ้าง
ภาคใต้สิบสี่จังหวัดสิบหกที่นั่ง
เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ประชาธิปัตย์ได้มาแค่ ยี่สิบสอง ที่นั่ง
คราวนี้สามารถยึดคืนพื้นที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบสอง ที่นั่ง
ขณะที่พักภูมิใจไทยได้ที่สตูน ระนอง
และได้บางส่วนในกระบี่พัทธลุงสงขรา
ส่วนรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ได้ที่ชุมพร
และบางเขตในนครศรีธรรมราช นราธิวาส สงขลา และสุราษฎร์ธานี
ขณะที่ประชาชาติได้ในสามจังหวัดชายแดนใต้
ส่วนการวิเคราะห์ประเมินตัวเลขสอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยที่นั่ง
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์โดยอาศัยฐานข้อมูลจากโพลสำนักต่างๆ
สถิติตัวเลขจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ปัจจัยแปรผันต่างทางการเมือง
พบว่าพักก้าวไกลได้คะแนนนิยมเหนือทุกพัก

ส่วนสสเขตของก้าวไกลถูกเบียดมาเป็นอันดับ๒

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน